เราไปต่อที่ความสูญเสียเจ้าพ่อภาค
หลายคนอาจจะคุ้นชินกับชื่อนี้
ถึงแม้จะไม่เคยเห็นเคยเจอก็ตามแต่ว่าข่าวหรือชื่อของกำนันป๊อยังถูก
เรียกขานกันมาจนถึงปัจจุบัน ใช่ค่ะ
เมื่อวานตอนตีสามก็เป็นการจบตำนานของกำนันป๊อ

แต่ต้องเสียเงินมื้อนั้นสามแสนเจ็ด
เพราะเป็นคนสปอร์ตเป็นคนใจนักเลงนั่งกินข้าวอยู่
มีคนมายืมเงินให้เลยสามแสนเจ็ด
ในพื้นที่พัทยาชนบุรีนี่แหละ
เป็นคนที่มีบารมีที่เยอะมาก
แล้วจะบอกว่าบารมีที่กำนันป๊อสร้างมาเนี่ยมันส่งต่อถึงลูกกำนันป๊อทุกคนเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณสนทยาคุณปลื้มคุณอิทธิพลคุณปลื้มคุณนรงชัยคุณปลื้ม
แล้วชาวบ้านเขาก็รักเพราะว่าทำให้ในพื้นที่มันเจริญขึ้นนะฮะเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้น
แต่ว่าก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคดีคงคดีความแหละ
ก็เป็นข่าวใหญ่โตกันไปเป็นคนทำให้รู้จักในชื่อของกำนันป๊อนั่นเอง
นะฮะแน่นอนพอกำนันป๊อได้เสียชีวิตลงจากโรคมะเร็งเมื่อวานตอนตีสาม
ชาวบ้านเทศบาลเมืองแสนศุกร์เองชาวบ้านเองที่รักไข้นับถือกัน
ก็ช่วยกันจัดทำสถานที่ภายในวัดแจ้งเจริญดอนนะฮะที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ก็รองรับคนที่จะเดินทางไปร่วมงานรดน้ำศพแล้วก็ฟังสวดพระอภิษฐรรม
ก็จะมีนักการเมืองระดับประเทศผู้นำต่างก็น่าจะไปกันแหละนะครับ
บรรยากาศภายในวัดแจ้งดอนเจริญตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
หลังจากที่นายสมชายคุณปลื้มหรือว่ากำนันป๊ะเสียชีวิตด้วยวัย แปดสิบสอง ปีจากโรคมะเร็งปอดครับ
แล้วก็มีการรับศพจากโรงพยาบาลสวิติเวชชนบุรี
จะไปตั้งไว้ที่สาราภายในวัดแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมีพิธีรดน้ำศพด้วยตอนบ่ายสามโมง
ทำให้ทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์นั้นซึ่งเคยเป็นที่ทำงาน
สมัยที่กำนันป๊ะนั้นเป็นนายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์
แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของข้าราชการพนักงานนะฮะออกมาช่วยกันกับชาวบ้าน
ในการทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบวัดรอบเมนตลอดจนตัดแต่งต้นไม้
ปรับพื้นที่เพื่อให้เกิดความสวยงามนะฮะโดยคาดว่าจะมีนักการเมือง
ระดับประเทศระดับท้องถิ่นผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ประชาชน
พ่อค้าแม่ค้าเดินทางไปร่วมงานจำนวนมากนะครับ
สำหรับกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพนายสมชายคุณปลื้มหรือว่ากำนันป๊อ
วันนี้ก็จะมีการรดน้ำศพบ่ายสามโมง
โดยจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง
ระหว่างวันที่สิบแปดถึงยี่สิบห้ามิถุนายน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนตอน สี่โมงเย็น
โดยงานนี้ครับทางเจ้าภาพได้พิมพ์ลงในการ์ดว่า
ขออนุญาตงดรับซองและพวงหลีดครับ
แต่จะมีตู้รับบริจาคเพื่อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์
เป็นการทำบุญร่วมกันจากครอบครัวของกำนันเปาะนะครับ